คุณผู้ชมคะมาดูเรื่องของพลังงานกันหน่อยนะคะ

ว่าทำไมแต่ละประเทศใช้พลังงานที่แตกต่างกัน

ตอนนี้บ้านเราใช้อะไรเป็นพลังงานหลัก
แล้วบ้านอื่นเราใช้อะไรเป็นพลังงาน
น้ำมันก๊าซธรรมชาติหรือถ่านหิน

บ้านเราใช้พลังงานประเภทไหนมากกว่ากันนะครับ
วันนี้ผมสืบสกุลพันธ์ดีพาคุณผู้ชมมาพบกับ
กูรูด้านพลังงานตัวจริงนะครับที่จะตอบคำถามเรื่องนี้
และถ้าคุณผู้ชมได้รับทราบข้อมูลที่ถูกต้องกันไปแล้ว
อย่าลืมแชร์ข้อมูลนี้เพื่อประโยชน์ด้วยนะครับ
พอครับทรัพยากรหลักที่ใช้เป็นพลังงานในบ้านเรา

คือประเทศไทยเนี่ยเราเป็นประเทศที่โชคดีนะครับ
ที่มีทรัพยากรพลังงานของเราบ้างบางส่วน

ในช่วงที่เรามีการใช้น้ำมันเยอะๆ
ประเทศไทยมีการผลิตน้ำมันได้นิดเดียว
ปัจจุบันเราผลิตได้ ประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของปริมาณน้ำมันที่เราใช้ทั้งหมด
ขณะที่เราโชคดีนิดนึงก็คือเราค้นพบ
ทรัพยากรก๊าซธรรมชาติในประเทศนะครับ
เราเลยนำก๊าซธรรมชาติเนี่ยมาใช้ในการผลิตกระแสไฟฟ้า
นะครับเพราะฉะนั้นไฟฟ้าในประเทศของเราเนี่ย
เราผลิตเองเกือบจะทั้งหมดมีนำเข้าจากลาวบ้างบางส่วนนะครับ
แต่ว่าน้ำมันในภาคขนส่งเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นการนำเข้า
พอครับปัจจัยของประเทศอื่นที่เขาเลือกใช้พลังงาน
เขามีปัจจัยอะไรในการที่จะพิจารณาครับ

ประเทศไหนมีอะไรเยอะ ใช้อันนั้นก่อน
ประเทศในยุโรปมีถ่านหินเยอะใช้ถ่านหินก่อน
อเมริกาถ่านหินเยอะใช้ถ่านหินก่อน
ประเทศที่ไม่มีอะไรเลยเช่นญี่ปุ่น
ก็จะเลือกใช้ในสัดส่วนที่เท่ากันเท่าๆกัน

ก็จะเป็นเรื่องของต้นทุนทางเศรษฐศาสตร์ราคา

พลังงานใดที่ต้นทุนสูงในการผลิตในการจัดการ
ควบคุมไม่ให้กระทบกับสิ่งแวดล้อม

ส่วนใหญ่เราก็จะเลือกสิ่งที่ต้นทุนต่ำให้ให้ให้ให้ให้เข้าระบบได้ก่อน
ในหลายกรณีต้นทุนต่ำแต่มีน้อย
อย่างเช่นไฟฟ้าพลังน้ำในประเทศไทยเนี่ย
เรามีข้อจำกัดในการที่จะผลิตไฟฟ้าจากน้ำ
ทั้งที่ต้นทุนต่ำ นะครับ
ก็เลยเอาเอาเข้าระบบได้ไม่มาก
ขณะที่ประเทศลาวนะครับประเทศเพื่อนบ้านเราเช่นลาวเนี่ย
ต้นทุนไฟฟ้าพลังน้ำนอกจากต้นทุนต่ำแล้วเขามีเยอะ
เยอะจนผลิตเหลือเฟือให้ตัวเขาเอง
ยังเหลือส่งออกมาให้เราด้วยเป็นต้น
เห็นแล้วนะครับว่าการเลือกใช้พลังงานของแต่ละประเทศ
ก็ขึ้นอยู่กับทรัพยากรหลักของประเทศนั้นๆ

และที่สำคัญนั่นก็คือเรื่องของนโยบาย
ในการป้องกันความเสี่ยงด้านพลังงานนั่นเองครับ

ส่วนครั้งหน้าเช็คก่อนแชร์จะพาไปเช็คเรื่องอะไร